พาคุณผู้ชมไปดูคลิปร้อนที่ตอนนี้ชาวเน็ตเขาพูดถึงกันเยอะนะคะ
เป็นเหตุการณ์รถกระบะเลือดร้อนค่ะ
ค่ะเขามีการกระทบกระทั่งกันมาก่อนแล้วสักพักหนึ่งเนี่ย
รถกระบะคันหนึ่งเนี่ยนะคะขับรถไปขวางข้างหน้าแล้วชักมีดดาบค่ะ
ยาวสักประมาณประมาณเนี้ยเอามาทำไมเอามาข่มขู่นะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวดูคลิปพร้อมกันเลยนะคะคนที่ขับรถกระบะคันนี้นะคะ
ยี่ห้อก็คืออีซูซุนะคะคุณผู้ชมเนี่ย มีดดาบ
คุณผู้ชมเห็นนะคะในวงกลมสีแดงคือเขามีเรื่องกันมาก่อนค่ะ
เจ้าของคลิปเจ้าของคลิปเนี่ยก็ขับรถกระบะเหมือนกัน
เป็นกระบะโตโยต้านะคะเจ้าของคลิปก็คือคุณยุวดีอ้วนทาอายุยี่สิบห้าปี
เธอเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นผู้เสียหายด้วยนะคุณผู้ชมเขามีเรื่องกันมาแล้วก็
จอดขวางแบบนี้นะคะชักมีดดาบมาคูถามรู้ไหมเป็นใครเนี่ยตูเนี่ยเป็นไทย
ก็คิดว่าผู้หญิงกวนไง แล้วเขาไม่รู้หรือว่าเขาเป็นใครเขามาถามคนอื่นอย่างนี้
เดี๋ยวต้องกลับไปถามคนที่บ้านนะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในพื้นที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่จะเห็นนะคะ
ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยคุณยุวดีเจ้าของคลิปเนี่ย
เธอเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า เธอกับเพื่อนเนี่ยเดินทางจะกลับบ้าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะเธอน่ะขับอยู่ในช่องทางขวาสุด
แล้วปรากฏว่ามีรถจอดรอที่จะเลี้ยว
เธอก็เลยต้องเบี่ยงซ้ายออกมาเพื่อที่จะไปต่อ
โดยไม่เห็นว่ามีรถกระบะอีกคันนึงเนี่ย
วิ่งตามหลังมาก็คือไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ก็ขับมาเบียดรถของเธอจนเกือบจะชนเข้ากับรถบรรทุกที่วิ่งสวนมา
หวังดีค่ะรถกระบะคันนี้เนี่ยเกือบจะชนกับรถบรรทุก
หวังดีบีบแตรพอบีบแตรแค่นั้นแหละค่ะ
รถกระบะคู่กรณีเนี่ยแซงขึ้นมาเลยนะคะ
แซงขึ้นมาแล้วก็เร่งเครื่องใส่พร้อมกับตะโกนด่าบอกว่า
เก๋านักเหรอเก๋านักเหรอแถมยังชูมีดดาบแบบนี้นะคะ
เพื่อที่จะข่มขู่เธอแล้วก็จอดรถขวางเธอด้วยนะคะ
ที่สุดแล้วค่ะตำรวจชุดสืบสวนของสพพานทองนะคะ
ก็สามารถจับกลุ่มคนขับรถกระบะคันดังกล่าวได้แล้วนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมปิดหน้าปิดตาแบบนี้นะคะอายุสิบแปดปีเอง
ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะก็คือนายโตค่ะ
จับกุมได้พร้อมกับรถกระบะคันก่อเหตุแล้วก็มีดดาบ
ยาวสักประมาณยี่สิบสี่ฟุตนะฮะ

คุณผู้ชมนายโตยอมรับสารภาพบอกว่าใช้มีดขู่จริง
ไม่รู้ว่าคนที่เป็นคู่กรณีกับเธอก็คือเป็นผู้หญิง
ถ้าเกิดว่ารู้ก็จะลงมาขอโทษ ประกอบกับว่าตัวเองเนี่ยเครียด
เพิ่งตกงานเพิ่งตกงานได้วันเดียว เครียด ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงที่ทำไปก็รู้เท่าไม่ถึงการนะคะ
แล้วก็ฝากขอโทษผู้เสียหายด้วยนะคะ
ก็จะลงขอโทษครับ อยากจะบอกขอโทษอะไรเขาไหม ก็อยากขอโทษครับ ก็ผมขอโทษที่ที่ผมทำผิดไปก็คือผมทำไปผมก็ไม่ได้ไม่ได้อารมณ์ชั่ววูบ
มีดดาบเนี่ยไม่น่าจะถึงยี่สิบสี่ฟุตนะ
ไม่ถึงยี่สิบฟุตก็ถึงนู่น
ประมาณนี้เอาประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นในวงกลมสีแดงนะคะ
เรื่องต้นตำรวจตั้งข้อหาคือคมคู่ผู้อื่นให้เกิดความหวาดกลัว
พกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็อีกหนึ่งข้อหาก็คือเป็นข้อหาความผิดตามพรบการจราจร
ก็คือรถที่เขาใช้เห็นไหมไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะคะ
แน่นอนตำรวจบอกว่าก็จะต้องนำตัวนายโตเยาวชนอายุสิบแปดปีเนี่ย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะเครียดไปใหญ่เลย
เครียดไปใหญ่เลย คูณสองเข้าไป